พ่อคุปตนันทำไมครับพ่อคุปตนัน

แบบนี้เลยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเห็นไก่เนี่ยนะครับ
นอนหรือว่ายืนแล้วก็มีการกางปีกออกมาพึงแดด
ตลอดทั้งวันวันนั้นฝนจะตก
นี่เขาบอกแบบนี้ วันนั้นฝนจะตกอาจจะร้อนอบอ้าวไงขอพึ่งหน่อยแบบนี้แบบนี้ นึกว่าแดดจะดี
หรือถ้าหากเราเห็นไก่เนี่ยนะครับไปเกาะอยู่บนราวหรือว่าอยู่บนที่สูงเนี่ย
ปีนั้นฤดูนั้นน้ำจะเยอะเดี๋ยวต้องดูช่วงนี้อยู่ที่สูงบ่อย
เดี๋ยวดูต่อไปว่าจะลงหรือเปล่า

เขาบอกว่าถ้าเกิดเราได้ยินเสียงไก่ขันในช่วงหัวค่ำช่วงหัวค่ำ
ในเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยลมจะแรง
อ่าลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูนะครับ
จากไก่แล้วยังมีสัตว์ชนิดอื่นนะครับ
เกษตรกรสามารถให้จะสังเกตพฤติกรรมได้

ถ้าหากเราเห็นกบร้อง
นั่นหมายความว่าจะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเกิดขึ้นแน่นอน
ถ้าเกิดร้องดังร้องนานไปเรื่อยเนี่ยนะครับ
นั่นหมายความว่าพายุ

และถ้าหากยิ่งดังยิ่งดังเตรียมตัวไว้เลยครับ
อาจจะเกิดเป็นภาพความเสียหายเกิดขึ้นได้
นี่คือสัญชาติยานของกบนะครับ
อีกหนึ่งสัตว์ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดี
ไปดูกันหน่อยนกครับไปดูนกครับ
ปกตินกเขาจะบินในที่สูง
แต่ถ้าหากวันใดเราเห็นเพดานบินของนกมันต่ำลงเรื่อยต่ำลงเรื่อย
นี่แหละครับเป็นสัญญาณที่บอกให้เรารู้ว่า
อากาศกำลังจะไม่ดีแล้วนะครับฝนกำลังจะมา
เพราะว่าเกิดบริเวณความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้นกมีการบินต่ำลง
ซึ่งบริเวณความกดอากาศต่ำที่เกาะตัวขึ้น
ก็เป็นสัญญาณว่าฝนกำลังจะมาเช่นเดียวกันนะครับ
ไปดูอีกสัตว์หนึ่งชนิดนะครับ

ถ้าหากเราเห็นวัวมีท่าทางหงุดหงิดนะครับ
เอาหางฟาดกับแมลงแรง
หรือว่ามีลักษณะนอนกับพื้นแบบนี้

ถ้าหากเราเห็นกลุ่มนอนกันเป็นหมู่คณะแบบนี้
นั่นหมายความว่าอาจจะเกิดพายุในจุดที่คุณผู้ชมอยู่ได้
นะครับอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตนะครับแกะนะครับ

แกะเขาก็มีสัญชาติยานการป้องกันตัวในรูปแบบของกลุ่มก้อน
ถ้าหากวันใดหนึ่งนะครับเห็นแกะเข้ามาอยู่รวมกันเป็นฝูงเยอะ
นั่นหมายความว่าวันนั้นอากาศก็จะมีแนวโน้มที่จะเลวร้ายเช่นเดียวกัน
นี่คือสัญชาติยานของสิ่งมีชีวิตที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน
แล้วก็เอามาสังเกตได้นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงแน่นอนใครที่กำลังจะออกจากบ้านในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือหลังจากก่อนหน้านี้เจออากาศที่ร้อนละอุ

มาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างจะได้เตรียมตัวเตรียมใจกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนไปตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตกหนักเลยทีเดียวนะครับ
หลายคนคงเห็นภาพความเสียหายความรุนแรงของพายุฤดูร้อนที่เข้ามา
สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่อีสานเนี่ยนะครับ

ตอนนี้กลุ่มฝนย้ายขึ้นมาอยู่บริเวณพื้นที่ตอนล่างนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณปีกตะวันตกของประเทศ
เหนืออาจจะต้องเพิ่มความระวังหน่อยเพราะว่า
ปัจจัยที่จะเข้ามามีบทบาทเพิ่มเติมก็คือ
เรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับที่เห็นเป็นสีฟ้าแบบนี้

เป็นภาพการจับตรวจจับกลุ่มฝนนะครับ
จากเรด้าของกรุงเทพมหานคร
เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุม
ในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
กลุ่มฝนที่ค่อยเคลื่อนมาจากปีกตะวันออกของกรุงเทพมหานคร
เข้ามาในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของกรุงเทพมหานคร

ภาพเป็นภาพเรด้าตรวจฝนนะครับ
อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับไปดูอีกอันหนึ่งนะครับ
ภาพนี้นะครับจะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนค่อยเคลื่อนมา
กลุ่มฝนที่กำลังมาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
นั่นก็หมายความว่าสายวันนี้ถ้าหากกลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่จังหวัดชนบุรี
ระยองยังคงมีกำลังอยู่เนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะมีบทบาทต่อกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าสถานการณ์ฝนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
การว่ากลุ่มฝนจะเข้ามาปกคลุมในเขต
บางขุนเทียน ทุ่งครุ ยานาวา ราชบุรณะ บางบอน จอมทอง หนองแขม บางแค ประเวศ หนองจอก สายไหม มีนบุรีนะครับ
อยู่บริเวณดังกล่าวภายในครึ่งชั่วโมงถึง๑ชั่วโมงนี้เตรียมตัวกันหน่อยนะครับ
และที่สำคัญครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่าเกิดความแปรปรวนที่เกิดจากบริเวณความกดอากาศสูงอากาศหรือว่าอากาศเย็นเนี่ยนะครับเข้ามา
ดังนั้นฝนที่ตกไปก็จะทำให้อากาศเย็นลงวันนี้ ถ้าหากเราสังเกตเนี่ยนะครับจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
คุณผู้ชมดูสีฟ้ากับสีส้มๆดีๆนะครับถ้าเกิดสีฟ้าแสดงว่าอากาศเนี่ยเย็นลงสีส้มคือร้อนขึ้นอันนี้คือเมื่อวานเดี๋ยวไปดูวันนี้นะครับ
จะสังเกตว่าสีฟ้าเนี่ยเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสี น้ำเงินเข้มเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงหกองศาเซลเซียสปกคลุมแถวๆบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนนะครับสีฟ้าเข้มลดลงประมาณสี่องศาเซลเซียสก็อยู่แถวบริเวณอีสานตอนล่างส่วนบริเวณพื้นที่กรุงเทพภาคกลาง ฝั่งตะวันตกนะครับรวมไปถึงภาคเหนือตอนล่าง อากาศก็จะเย็นลงประมาณสอง
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เจอทั้งร้อนทั้งฝนทั้งหนาว ต้องดูแลรักษาสุขภาพตนเอง แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพสิ่งมีชีวิตที่เราเลี้ยงไว้ด้วยไก่เมื่อตะกูเมื่อเมื่อสักครู่นี้ เหมือนเสียงสะดุดไปหน่อยนึง คันเยอะเกินไป ครับ ครับ เสียงแหบ อ่า
เดี๋ยวต้องขอตัวไปรักษาก่อน จิบน้ำอุ่นจิบน้ำขิงก่อนให้เขาให้เขาชวนปุ๋ยไปประกอบไหม
อาจจะบรรเทาเสียงได้บ้างตอนนี้นอกจากคนแล้วสัตว์ ก็ต้องดูแลรักษาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
นี่คือเรื่องราวที่เอามาเตือนกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่จะต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ
ออกไปทำไร่ไหนาออกไปทำกิจกรรมที่อยู่กลางแจ้งต้องระวังความแปรปรวนสภาพอากาศด้วย

ก็สังเกตพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงนะ จะได้รู้ว่าสภาพฟ้าฝนเป็นอย่างไร